ดูเรื่องนี้นะครับคือวัยรุ่นยกพวกตีกันที่ท่าน้ำนน เออ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย เออ
เขาบอกว่าโอ๊ยเป็นเรื่องปกติ
ปกติยังไงพี่ วันดีคืนดีมันก็เอาระเบิดมาปลากันคุณผู้ชมครับ

ไม่ใช่

อืม
นี่แหละครับเหตุการณ์ล่าสุดคุณผู้ชมโอ้โหผมเป็นคนเมืองนนท์นะ ค่ะ
ถ้าจะไปขึ้นลงเรือแถวท่าน้ำนี่ผมใจไม่ค่อยดีนะ
นี่สินะที่ชาวบ้านบอกเป็นเรื่องปกติ
นี่ขนาดคอมเมนต์นี่ยังมาเลยใช่ไหม

กลุ่มวัยรุ่นถืออีดาบยาวมีดยาวประมาณเมตรหนึ่งได้
วิ่งปรีเขาใส่ทำร้ายวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มที่ถูกทำร้ายก็วิ่งหนีลงโป๊ะเรือนะครับ
แต่หนีต่อไม่ได้แล้วถ้าหนีต่อต้องกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยา
จากนั้นนะครับผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับก็ถูกลากขึ้นมา
จนมุมเหมือนลากขึ้นมาลากขึ้นมา
มาอยู่ที่สาราท่าเรือแล้วถูกรุมทำร้ายครับ
เตะโดนเตะโดนต่อยมีจังหวะหนึ่งโดนจนเจ็บอะ
เจ็บแล้วยกมือไหว้ขอชีวิตแล้วนะ
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุยังเอาหมวกกระน็อกฟาดใส่ฟาดใส่ฟาดใส่แล้วเอามีดฟันด้วย
เคราะห์ดีเคราะห์ดีอะไรวะโดนมีดฟันขนาดนั้น
ฟันไม่เข้า เออไม่รู้ยังไงฟันไม่เข้านะครับ เอาเหรอ
เลยไม่มีใครนะครับได้รับบาดเจ็บมากมายนัก
ประมาณตีหนึ่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

คนนี้นะครับถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย

นู่นนู่นนั่นน่ะ

ตำรวจเขาก็ไม่รู้หรอกล่วงหน้าว่ามันจะตีกันถูกไหม

นะแต่จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้า
แถวนั้นเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

วัยรุ่นตีกันมันเกิดขึ้นประจำนะ

มันเป็นเรื่องปกติเหรอ

เป็นของผู้หญิงนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปี
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับเพื่อน
วัยรุ่นสองกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
ตรงลานทำกิจกรรมตรงข้ามโรงพักเนี่ย
จากนั้นกลุ่มถูกทำร้าย สามสี่ คนก็นะครับลงไปที่โป๊ะเรือ
และกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เดินเข้าไปหาแล้วก็อ้างว่าถูกปลาระเบิดใส่
ซึ่งกลุ่มที่ถูกทำร้ายประเด็นเฮ้ยผมไม่ได้ทำผมผมไม่ได้ทำพี่
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุยกพวกมาเป็นสิบ
เป็นสิบมีมิดดาบยาวสักเมตรหนึ่งได้คุณผู้ชม
ขี่มอเตอร์ไซค์วนไปวนมาแล้วก็นั่นแหละ
จอดปั๊บปลีเข้าไปทำร้ายแบบในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไป

ตะโกนห้ามแต่ตอนแรกจะตะโกนว่าตำรวจ

เพราะว่าจริงมันมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่ข้างบนด้วย

เขาก็หนูก็เห็นเขายกมือไหว้แล้วเขาก็วิ่งหนี

วิ่งขึ้นมาข้างบนก็เหมือนโดนหมวกกระน็อกฟาดอะไรแบบนี้

แต่เหมือนเหมือนมีคนหนึ่งโดนฟันแต่ไม่รู้ว่าฟันเข้าไหม
นี่ไงที่เบิร์ตบอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่ตำรวจเขาด้วย
ต่อให้มันห่างสิบเมตรเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะตีกัน
แต่พอพี่ผู้หญิงเขาไปแจ้งปั๊บมาเลย
ตำรวจเขาชี้แจงบอกว่าก็เข้าไประงับเหตุทันทีเลยล่ะครับ

นะครับแล้วก็คุมตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
เยาวชนชายอายุต่ำกว่าสิบแปดปี

ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักอย่างที่เบิร์ตนำเรียนไปตอนต้น

แต่ตำรวจเรียกผู้ปกครองของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเปรียบเทียบปรับไป
นะครับฐานพกมีดไปในที่สาธารณะแล้วก็ปล่อยตัวไปครับ